อ๋อ ก็ถือว่า สูงนะ นะ อันดับสองก็เรื่องนี้ฮอตฮิตมากสุดแค้นแสนรัก เจ็ดจุดศูนย์สี่ เรื่องที่สามค่ะแรด หกจุดเก้าหก สี่ หนึ่งในซวง อ่า
ได้ดูไหม หกจุดเจ็ดหก ห้า ห้องหุ่น ห้องหุ่นนี่มาปลายปีนี่แบบ
เรตติ้งเขาปี๊กขึ้นมาเลยนะ หกจุดสามแปด ค่ะ
หกนะคะสะพ้ายเจ้า หกจุดหนึ่งห้า เจ็ด สองหัวใจนี้เพื่อเธอ
ห้าจุดเก้าหก แปดค่ะบางระจันนะคะ
ห้าจุดเก้าสาม เก้า ทางผ่านกรรมเทศ ห้าจุดแปดหก
และ สิบ กระทิง ห้าจุดหกสี่ นี่เรตติ้งเฉลี่ย ทางช่องเจ็ดนี่นะ อันดับหนึ่งเลยนะ นางชฎา
สิบเอ็ดจุดสองเก้า พอลิพัส นางแอนจี้ อันดับสองนะคะ พอลิพัส ตบมือ
อันดับสามข้ามากับพระสิบจุดห้าห้า
เนี่ยบิ๊กเอ็มไง ใช่ บ้านศิลาแดง เก้าจุดห้าสี่
ถูก แล้วก็อันดับ ห้า ไม่สิ้นไร้ไฟสวาทเก้าจุดสามห้า อันดับ หก สิงห์รถบรรทุก แปด สวัสด ค่ะ
ส่วนอันดับเจ็ดแหวนสวาท แปดจุดห้าหก ต่อไปนะคะอันดับแปดรอยรักแรงแค้น แปดจุด
อันที่เก้านะฮะลีลาวดีเพลิง แปดจุดสองเจ็ด และอันดับสุดท้ายเจ้านาง แปดจุด อืม ถูกต้อง
อันนี้คือเรตติ้งที่คนดูทีวีแล้วมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยออกมาว่า
ใช่ ทั้งเรื่องแล้วในแต่ละวันที่ดูไปบางบางวันมีจุดที่แบบว่าวันตอนจบอาจจะเรตติ้ง peak ที่สุด
แต่อันนี้เรานับค่าเฉลี่ยรวมทั้งเรื่องแล้ว

แต่เราพูดกันแค่สามกับเจ็ดแต่จริงแล้วในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลในโลกอะไร
มันมีละครที่ไม่ใช่ของสามกับเจ็ดมีละครของช่องอื่นเนี่ยที่คนพูดถึง
เป็นสิบละครฮิตฟีเวอร์สนั่นโซเชียลแห่งปี สองพันสิบห้า มีอะไรบ้าง
ที่มีคนพูดถึงในเฟซบุ๊คเยอะอินสตาแกรมเยอะทวิตเตอร์กระทู้เว็บไซต์ต่าง
ไล่กันแบบเอาเบาก่อนก็แล้วกันนะคะลมซ่อนรักของช่องสาม
ช่องวันสำหรับให้ที่คุณพูดถึงช่องวันอีกแล้วเรละตีนี่อันนี้ชอบขอโทษนะกูเล่นด้วย
เอาคุณแม่เล่นด้วย เรื่องนี้คุณนายมาเล่นด้วย เด็ดเลย เหนื่อยมาก เขาเรียกว่าเป็นแบบ สามีแห่งชาติ เนาะ ตอนนี้ตอนนี้รีรันอยู่ นี่นี่หน่อยรับเชิญนี่เนี่ย
เล่ราตรีนี่เป็นการกลับมาของช้อนจินดาโชธ
แล้วก็แจ้งเกิดคู่จิ้นระหว่างช้อนกับเอสเตอร์เลยนะคะ
ใช่แล้วยังมีน้องเจดอีก

น้องเจดกับยิบกับยิบอีก

ต่อจากนั้นยังไม่จบนางชาดาช่องเจ็ด

เขาบอกหูก็มีการพูดถึงกันในโลกออนไลน์เยอะกันพอสมควร
เขามีพล็อตเรื่องที่น่าติดตามกัน
ความสยองชำระแค้นแล้วแบบ
ตอนจบก็ค่อนข้างจะแบบว่า
ไอ้ใหม่แจ้งเกิดขึ้นเยอะเลยอะจากเรื่องนี้ ใช่เรื่องนี้เรตติ้งดี
ทำให้เห็นว่าใหม่เป็นระดับแบบต้นของประเทศได้ ใช่ถูกต้อง
แล้วก็บ๊ายบายช่องเจ็ดด้วย ถูกต้องนะ
ไปเรื่องต่อไปกันเลยค่ะไปเรื่องต่อไป
รอยรักแรงแค้นทางช่องเจ็ด
เขาบอกว่ายามดีดีใจหายยามร้ายร้ายโคตระโคตระเลยทีเดียว

ก็รอยรักแรงแค้นปุ๊กลุ๊กเล่น
ก็เป็นละครที่เรียกว่าถูกจริตคนไทยนั่นแหละ
มีมาตบจูบต้องมีโกรธมีแค้นมีแบบมาชำระแค้นกันอะไรแบบนี้
ยังมีอีกต้องยอมรับอันนี้เอาเรื่องจากเอ่อ
ในในในเว็บไซต์เป็นหนังสือนวนิยายวัยรุ่นเนี่ยขาย ดีแล้วก็มาทำเป็น character เนี่ยผู้ชายค่ะอืม
โอ้เรื่องนี้พุทธก็เกิดนะ
เขาบอกว่าเป็นคนที่เหล่าโซเชียลพูดถึงอย่างไม่ขาดสาย
อยากมีแฟนเป็นคุณพุทธ แน่นอน คุณแม่อยากมีเลยเห็นไหมล่ะ ถ้าได้คุณ
คืนพี่โทรไปขอเงินมาหมื่นนึง เขาไปกันหลายคน นั่งเรียงเตียงนอน
เมื่อคืนพี่โทรไปขอมาหมื่นนึง นอนเตียงเรียงกันนอนเตียงเรียงกัน ไม่คงไม่ไปจิ้มเพิ่มแล้วล่ะ นางไม่ไปจิ้มเพิ่มหรอก จิ้มเดี๋ยวนี้นางจิ้มเมืองไทยก็ได้ ไปไปเลือก
นี่ฉันขำเดี๋ยวไม่ต้องเอาไปเขียนลงโซเชียล อะไรยังไง ไม่ต้องไม่ต้อง นี่มีอีกหนึ่งเรื่องนะ เรื่องตัวเองเล่นเอง
คมในโลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะ ใช่ข้ามไปข้ามมาเลยค่ะคุณแม่ตอนนี้ก็เป็นเป็นละครที่คนพูดถึงเยอะ อันนี้ดีกว่าที่เธอเล่นเรื่องนั้นนะเรื่องนี้
ก็เล่นอย่า เพื่อน รักเพื่อนริษยา ช่อง สามอย่า แล้วบอ กว่าถึง costume จะพังแต่ฉันจะดูเ ออ ก็เล่น กันเก่งไหมก็ฉันไม่เข้า เรื่อง ไหนคะ คุณแม่ นี่เอา มาชน กันค่ะ ยังไงคะคุณแม่ อ่า นะ โซเชี ยล พูดถึงเยอะไงเออทำไมคน ด่าเรื่องcostume เยอะ เพราะอะไร
ขึ้นในโลกนี้มันต้องมีเหตุและมีผลอย่ามัวแต่ไปด่าทอ มันเป็นการกระแสนั่นบอกว่าโอ้โหกูรูแฟชั่นนั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกไม่หรอกฉันก็ไม่ได้ร้องไห้ก็มีอยู่วันหนึ่งฉันก็
แบบว่ามันก็อยู่ในอยู่ในธีมที่ฉันแต่งอยู่ตลอดเวลากระโปรงบานๆนู่นนี่นั่นนะมีอยู่วันนึงเพราะมันเปลี่ยนไอ้คนที่ทำเสื้อผ้ามันเสือกเอาเสื้อผ้าคุณครูมาให้กูใส่ กูก็บอกว่าไม่ใช่นะลูก แต่ก็ใส่นะ บอกคราวหน้าไม่ใช่อย่างนี้นะ ห้ามเป็นคุณครูไม่ได้ไม่ได้เป็นคุณครูฉัน เป็นผู้จัดการใหญ่อ๋อเหรอ เออ เอออืม อืม
เจ็บนี้ไม่มีวันเลยอะไรอย่างนี้

ของแบบนี้เราต้องบอกอย่างนี้เลยนะนักแสดงเนี่ยนะ มันอยู่ที่ว่าได้บทอะไร

มาริโอด้วยนี่มาริโอมีด้วยนี่

ที่ปีหน้าเนี่ยละครจะสู้กันอย่างหนักมาก
สงครามนางงามต้องดู

ตั้งแต่เล่นเล่นละครมาทั้งหมดเนี่ย

บทที่มันส่งนักแสดงเนี่ยคืออะไร

แต่ใกล้ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ไปที่นี่เลยค่ะโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซต์นะคะ
ดื่มดำกับมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำเจ้าพระยาในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อิ่มเอมกับซีฟู้ด
บาร์บีคิวสดใหม่นานาชาติ

มีเพลงชิวให้ฟังกันทั้งคืน

สาราริมน้ำโรงแรมมนเทียนลิเวอร์ไซต์ครับ
ในวันพระราชสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม

หนึ่ง อยู่กันยาวๆไปเลย โอ้ยไปกันเลย
ดีกว่า ไปเข้าดาวกันได้ที่นั่นนะคะ

เราจัดหนักจริงสำหรับดวงของคุณ